พอมันมีคำว่าแฟนหรือมันมีนู่นมีนี่เข้ามาในชีวิต
ผมจะแบบแยกบางเรื่องออกมา
ผมรู้สึกผมรู้สึกไม่แฟร์กับการที่แบบ

เหมือนกับ ถ้าคุณทำกำไรให้ฉันไม่ได้เนี่ย
ฉันเปลี่ยนไปหากำไรจากที่อื่น

ก็คือชอบคุณด้วยความจริงใจแบบนี้
ผมไม่จำเป็นว่าถ้าคุณคุณสู้คนนี้ไม่ได้

ผมผิดเหรอที่ผมไม่ไม่ใจง่าย

ไม่ต้องมาโอ้ยดีพัดวีหรืออะไรไม่ต้องเลย
คุณแค่เป็นตัวคุณชอบกันก็คือชอบกัน

ผมไม่ได้คาดหวังเลยผมไม่ได้ทำกำไรจากสิ่งนี้
ผมไม่ได้ต้องการทำกำไรจากความรักอะ

ต่อให้เราจะวันหนึ่งเราต้องแยกจากไป

มันไม่ใช่ว่าฉันจะต้องหานู่นนี่ดีกว่า

ผมไม่เคยจะมาบวกว่าในหัวว่า
อันนี้เทียบกันซิวางวางแบบ
สมมุติเราจะซื้อแอร์สักเครื่อง

เพราะถ้ากำหนดปุ๊บมันดูเป็นการที่เราเราเหยียดอะไรสักอย่าง

ไม่ชอบคนหล่ออันนี้ก็ถือว่าเหยียดนะ
ถ้าเขาเป็นอะไรมันก็คือชอบหรือไม่ชอบก็คือจบ
มันจะเป็นไม่จำเป็นต้องบอกว่าแบ่งนี้ไม่เอา

คุณจะไปอธิบายต่อว่าไม่ชอบเขาเพราะอะไรเพื่ออะไร ครับ

ไม่กลัวเลยครับสบายๆครับ

พูดไปเยอะแล้วเขาจะไม่อยากมาแล้วด้วยซ้ำ
แต่ไม่เป็นไรแล้วแต่เขาเราบังคับเขาไม่ได้

แสดงว่ามันคือความเห็นแก่ตัวของผม

มันหวานมันโรแมนติกขนาดไหนให้ลองเล่าให้ฟังหน่อยอื
สาวจะได้เก็บไปฟินเก็บไปจิ้นหน่อย

ถ้าเรารู้สึกชอบใครมันก็เหมือนเราเหมือนเห็นแมวอะ

เราเห็นว่าแบบเขาน่ารักแล้วก็อยากอยู่ด้วย

อะไรเงี้ยมันก็จะเป็น ความแบบนั้นครับ
ตอนนี้ความรักคุณเป็นเป็นเท่าไหร่ของชีวิตนะ

สักเท่าไหร่ ให้ความสำคัญมันเท่าไหร่ อ่า

สัดส่วนไหนฮะ

เรื่องงานเรื่องเที่ยวผมเรื่องเดียวกันอยู่แล้ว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

เราต้องเก่งพอที่เราจะดูแลพวกนี้ให้ได้หมด

พบหรือยังฮะความรักที่แบบเราเราต้องการยังยัง ยังยัง